มืดสิเวลาไปติดต่อราชการนี่มองไม่เห็นเลย

สัปดาห์ที่แล้วฝนตกหนักที่ขอนแก่นนะคะ
หม้อแปลงระเบิดไฟดับไปดู

เจ้าหน้าที่หลายฝ่ายของศาลากลางขอนแก่น
เขาทำงานกันท่ามกลางความมืด
ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยหนึ่งสัปดาห์แล้ว

นี่เขาเจ้าหน้าที่หรือใครอะไรเป็นแต่เงาเนี่ย เป็น
เป็นแบบใหม่เป็นรูปลักษณ์การทำงานแบบใหม่

บางส่วนได้เตรียมสายไฟไปต่อพ่วงไฟฟ้าของอาคารใหม่ด้านนอก
ระยะทางนี้กว่า สองร้อย เมตรนะครับ

ต้องไปขอเช่าไฟจากเอกชน

เพราะว่าสถานที่ราชการนี่มีคนมาติดต่อแต่ละวันนี่หลายร้อย

เจ้าหน้าที่ของสารกลางเล่าว่า
มิถุนายนที่ผ่านมาฝนตกหนักค่ะ

ขณะนี้เจ้าหน้าที่ก็ใช้วิธียกโต๊ะ
ออกไปทำงานบริเวณด้านหน้าระเบียงที่มีแสงสว่าง

ขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าดำเนินการแก้ไขด้วยนะคะ

ตรวจสอบห้องควบคุมไฟฟ้าพบว่ามีหนูขนาดใหญ่ทำรังอยู่
มีหนูตายไม่ต่ำกว่า สี่สิบห้าสิบ ตัวด้วย

ส่วนหม้อแปลงไฟฟ้าขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้กัน
สภาพปกติแต่ว่าตู้ชุดควบคุมนั้นระเบิด
แต่จึงทำให้สายไฟฟ้าในสารกลางจังหวัดนี้

ขณะนี้อยู่ระหว่างการซ่อมแซมเพื่อให้ใช้งานได้ตามปกติ
ก็คือเป็นปัญหาใหญ่มาก
นอกจากหม้อแปลงระเบิดแล้วชุดควบคุมไฟก็พัง
แล้วก็มีหนูอยู่ในห้องควบคุมไฟ

แล้วคุณพี่เขาไม่ร้อนกันเหรอมันนอกจากมืดแล้วเนอะ
มันก็ทำให้สมาธิในการทำงานเสียไปนะครับ